รอดแล้วรอดอีกรอดซ้ำรอดซาก
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ว่าเป็นการปกปิดบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินหรือเปล่า
ครั้งนั้นปปชมีมติตีตกไป
บางคนก็ยังคงตกอกตกใจกันเลยนะคะ
ว่ามันตีตกไปได้ยังไงก็มีการตั้งคำถามไป
ก็เป็นเรื่องที่บางคนคิดไม่ตก
ล่าสุดอีกแล้วค่ะรอดอีกรอบหนึ่ง
คือมีการไปร้องว่าเอ๊ะลักษณะแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนเนี่ยมันยืม
หรือมันรับทรัพย์สินเกิน สามพัน บาทหรือเปล่า
เป็นความผิดตามกฎหมายปปชนะคะ
ล่าสุดค่ะพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ
ประธานคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือว่าปปช ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้บอกว่า
กรณีการไต่สวนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีกรณียืมแหวนแม่แล้วก็นาฬิกาเพื่อน
แบบนี้เป็นการรับทรัพย์สินเกิน สามพัน บาท
ตามกฎหมายปปชหรือไม่อย่างไร
พลตำรวจเอกวัชรพลบอกว่าเมื่อเร็วนี้เนี่ย
คณะกรรมการปปชได้วินิจฉัยแล้วก็มีมติออกมาแล้ว
แต่รอยืนยันมติและจะให้เลขาธิการคณะกรรมการปปช.
ชี้แจงเหตุผลวินิจฉัยต่อไปพร้อมระบุด้วยนะคะ
คือการลงมติครั้งนี้สองคนที่มีการถอนตัวก็คือ
ตัวประธานปปชเองพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ
และอีกหนึ่งคนก็คือนางสาวสุภาปียจิตินะคะ
ทีนี้วันนี้อีกหนึ่งคนที่ออกมาพูดคุยและพยายามที่จะ
ยกชุดข้อมูลมาอธิบายเรื่องนี้ก็คือ
นายสุรศักดิ์คีรีวิเชียนกรรมการปปชอธิบายอย่างไร
อธิบายอย่างนี้บอกว่าการยืมมีสองลักษณะ
ลักษณะแรกคือยืมในเชิงพาณิชย์อันนี้ถ้ายืมในเชิงพาณิชย์
แปลว่าคนที่ยืมไปยืมของคนอื่นเนี่ยคุณจะเป็นหนี้ อ่าอ่า
แบบนี้คุณจะต้องแจ้งในบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน อ๋อมันเป็นหนี้ทันที
เป็นหนี้ทันทีและลักษณะการยืมแบบที่สองคือ
อันนี้ดิฉันก็เคยเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกในชีวิต ฟังพร้อมกัน
การยืมในลักษณะที่สองคือยืมเชิงนิติประเพณี
นิติประเพณีเอาฟังดีๆหลังจากเนี้ย ค่ะ ยืมเชิงนิติประเพณี
โดยในรายการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.
ไม่ได้กำหนดให้การแสดงทรัพย์สินที่ยืมในเชิงนิติประเพณีเนี่ย
ต้องระบุหรือแจ้งต่อปปช ถามว่าพิจารณาจากอะไร
ก็ยึดจากมาตรฐานของคณะกรรมการปปชยุดชุดก่อนไง
ยืมแบบเชิงนิติประเพณีเนี่ยไม่มีความผิดตามกฎหมายปปช.
ซึ่งประเทศไทยเคยมีกรณีการยืมทรัพย์สินประเภทรถยนต์จำนวนมากอาทิ
นักการเมืองรายหนึ่งขับรถเบลลี่โอ้ยคันหลายล้านบาท
เป็นสิบล้านขึ้นไป เออเบลลี่สีชมพูด้วยนะ
ขับไปเลยค่ะขับเข้าธรรมเนียบมีคนตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะไอ้ลักษณะแบบนี้คุณไปแจ้งในบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินหรือเปล่า
ซึ่งจากการตรวจสอบนักการเมืองรายดังกล่าวก็ชี้แจงบอกว่า
อันนี้ยืมมาจากเพื่อนที่อยู่สิงคโปร์แล้วก็คืนไปแล้วเพราะฉะนั้น
คณะกรรมการปปชชุดก่อนก็เลยมีมติบอกว่าไม่ถือว่าอันนี้จะต้องไปแสดงในบัญชีทรัพย์สินที่ต้องไปแจ้งต่อปปช.
เพราะฉะนั้นไม่ต้องยื่นดังนั้นการวินิจฉัยเรื่องของการยืมทรัพย์สิน
จึงยึดแนวคำวินิจฉัยของปปชชุดก่อน แปลว่า แหวนแม่นาฬิกาเพื่อน ตีตกรอบแรก
รอบสองก็ตีตกกรณีที่ว่ามีมูลค่าเกิน สามพัน บาทหรือไม่อย่างไร
กรรมการปปชท่านหนึ่งเนี่ยอธิบายให้เหตุผลเอาไว้ว่าทำไมถึงจะต้องตีตก
ทีนี้มาดูเนื้อหารายละเอียดเกี่ยวกับคำวินิจฉัยกรณีนี้หน่อยนะคะ
ซึ่งเป็นคำวินิจฉัยที่ออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะคะ
วินิจฉัยนี้ก็คือคณะกรรมการปปชมีมติเสียงข้างมาก
ให้ยกคำร้องข้อกล่าวหาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรับทรัพย์สินเกิน สามพัน บาท
กรณีนี้สืบเนื่องมาจากคดียืมนาฬิกาเพื่อน ยี่สิบเอ็ด เรือน
สำหรับการไต่สวนนะคะเอามาดูที่มาที่ไปก่อนนะคะ
สำหรับการไต่สวนกรณีที่เกิดขึ้นก็คือการที่นาฬิกา
ขออภัยนะคะแหวนแม่กับนาฬิกาเพื่อนมันเป็นการรับทรัพย์สินเกิน สามพัน บาทหรือเปล่า
เป็นการไต่สวนสืบเนื่องจากกรณีรอดหนึ่ง
รอดหนึ่งก็คือยี่สิบเจ็ดธันวาคมปีที่แล้ว
ก็คือพลเอกประวิทย์ถูกร้องเรียนว่าครอบครองแหวนของแม่และนาฬิกาเพื่อนรวม ยี่สิบเอ็ด รายการ
แต่ไม่ได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.
ซึ่งตอนนั้นเองนะคะคณะกรรมการปปชมีมติห้าต่อสามยกคำร้อง
เนื่องจากตอนนั้นพยานหลักฐานไม่มีมูล
และปรากฏข้อเท็จจริงว่านาฬิกาเป็นของเพื่อนสนิทของพลเอกประวิทย์จริง

ชื่อว่านายปรัฐวาสศรีสุขวงศ์อันนี้เขาบอกเขามีหลักฐานยืนยันได้
ว่ายืมเพื่อนมาแล้วเพื่อนก็เป็นคนให้มาด้วยความเสน่หาจริง
คือตามกฎหมายปปชเนี่ยนะคะข้าราชการการเมืองก่อนที่จะต้องเข้ารับตำแหน่งเนี่ย
ต้องมีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปชใช่ไหม
ทีนี้กรณีแหวนแม่นาฬิกาเพื่อนเนี่ยปปชก็ตีตกไปครั้งนั้น
ทีนี้ก็ตามกันต่อว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเป็นความผิดตามกฎหมายปปชหรือเปล่า
ทีนี้ประเด็นนี้มันไม่เกิน สามพัน บาท มันเกิน สามพัน บาท แต่ตีตก
ตีตก ค่ะ อ่ารอด ค่ะ ตีตก สองสองรอบ ค่ะ